ผู้ชมครับที่เชียงใหม่มีผู้ชายคนหนึ่งเมื่อคืนนี้ก็ไปนั่งดื่มกินที่ร้านคาราโอเกะ
แล้วฝ่ายปกครองเนี่ยเขามาตรวจเพราะมีชาวบ้านแจ้งไปว่าเอ๊ะมันเปิดเกินเวลาหรือเปล่า
พอเจ้าหน้าที่มาตรวจนะฮะเขาบอกแม่มาทำแบบนี้มันเสียอารมณ์การดื่มกินของเขาหมด
ถ้าอยากจะตรวจอยากจะสอบอะไรกันเนี่ยแล้วจะมีปัญหาอะไรกับเขาเนี่ยให้ตามเข้าไปในค่ายทหารนะ
เดี๋ยวไปคุยกับเขาในค่ายทหาร ไป ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ อ้าวมี ยศด้วยเหรอคะ กูเจ๋งเหมือนกันนะมึงเจ๋งเมื่อไหร่
เวลาเมื่อคืนนี้นะครับ ร้านคาราโอเกะที่ชุมชนศรีปิงเมืองนะครับ
หลังได้รับร้องเรียนว่าเปิดเกินเวลานะ
มาถึงก็พบว่าร้านเนี่ยเปิดเกินเวลาจริงนะครับ
ตอนมาตรวจค้นนะเจ้าของร้านพนักงานลูกค้าคนอื่นเขาก็ให้ความร่วมมืออย่างดี

มีผู้ชายคนเมื่อสักครู่นี้นะที่มาพูดกับเจ้าหน้าที่ลักษณะเหมือนกับต่อว่า
โวยวาย ประมาณว่าแม่กำลังนั่งดื่มกินอยู่มาถามว่ามาใช้กฎหมายมาตราไหน

เขาบอกเขามีตำแหน่งนะอยู่ในค่ายทหาร

เจ้าหน้าที่ก็ถามว่าเออชื่ออะไรตำแหน่งอะไรยังไง

บอกถ้าเกิดยังไงเนี่ยก็ให้ไปหาเขาในค่ายทหารก็แล้วกัน

ฝ่ายปกครองเขาก็พยายามควบคุมสถานการณ์นะครับทุกผู้ชมครับ

อย่างอะไรผมมาตรวจร้าน
เราได้ประสานในค่ายค่ายนั้นไปแล้วครับ

แล้วก็คนในค่ายก็ไม่เคยเห็นหน้าแกครับ
เท่าที่ตรวจสอบเนี่ยพบว่าผู้ชายคนนี้เป็นลูกชายของอดีตทหาร สังกัดรเจ็ดพันหนึ่งนะฮะ

อยู่ที่ค่ายกาวีระอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
นี่นะฮะแต่ปัจจุบันเนี่ยเขาก็เสียณไปแล้ว
พ่อของเขาเกษียณไปสิบห้าปีกว่าแล้ว
ลูกชายไม่ได้เป็นทหารนะแล้วไม่ได้พักในค่ายทหารด้วย

เดี๋ยวลองดูอีกทีก็แล้วกันว่า สุดท้ายจะเป็นยังไงกรณีตรงนี้นะฮะ